คุณผู้ชมฮะเที่ยงนี้เราพาคุณผู้ชมไปรับประทานอาหารกันหน่อย
ไปกินหมูอบโอ่งมังกร อร่อยมาก
ไม่เคยกินนะแต่แค่เห็นก็บอกอร่อยมากนะเนี่ย
น่ากินจริงนะครับคุณผู้ชมฮะ
ลูกค้าแห่ไปซื้อกันอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
จนบอกว่าโอ้โหอบแทบไม่ทันเลยนะฮะ
ลงมือหั่นหมูสามชั้นชิ้นละครึ่งโลแล้วก็เอาไปใส่เครื่องเทศ
เครื่องเทศและกระเทียมให้มีกลิ่นหอม
ลุกเคล้าไว้แบบหมักเป็นวันเลยนะฮะ
ก่อนจะนำหมูที่ถูกหมักไว้มาแขวนในโอ่งมังกร
โอ่งมีเตาถ่านอยู่ด้านในใช้ไฟอ่อน
ใช้เวลาในการอบโอ่งอยู่สองชั่วโมง
พอเปิดฝาโอ่งออกมาโอ้โหคุณ
จากหมู ที่มันหมักไว้ มันกลายเป็นหมูอบโอ่ง
หอมน่ากินนะฮะนี่คุณ
เขาบอกสีเหลืองทองน่ารับประทานจริง
คนที่ทานบอกว่า รสชาติไม่ต้องพูดถึงอร่อยมาก
กรอบนอกนุ่มในละมุนลิ้นนะฮะ
และถ้ายิงกินกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวร้อน
แล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่วสูตรดั้งเดิมของร้านเนี่ย
โอ้โห พูดไม่ออกเลยครับเพราะเต็มปากเต็มคำ

คุณเน่งบอกว่าหมูอบโอ่งของที่นี่นะครับ
มันไม่เหมือนกับหมูกรอบที่ต้องนำไปทอดนะฮะ
แล้วก็การทำหมูอบโอ่งของทางร้านเนี่ย
จะนำ หมูสดหมักแล้วก็อบกับเตาถ่านจริงนะครับ
เป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านถ่ายทอดกันมาแต่โบราณแล้วล่ะ
และที่นี่ก็เอามาประยุกต์หน่อยทำให้เป็นหมูอบโอ่ง
แล้วก็คัดสรรหมูคัดสรรวัตถุดิบเป็นอย่างดีนะครับ
แล้วก็มีวิธีการหมักมีสัดส่วนเครื่องเทศอะไรต่าง
ก็เป็นเคล็ดลับของทางร้านเหมือนกันนะฮะ
เปิดขายในตลาดเมืองใหม่มานาน สิบสาม ปี

เปิดขายที่ถนนรัตนโกศิลป์ตำบลช้างเผือก
อำเภอเมืองจังหวัดเจียงใหม่เจ้านะฮะ

ให้ลูกค้าสามารถมานั่งรับประทานภายในร้านได้ทั้งหมด ยี่สิบแปด โต๊ะนะครับ
แล้วก็ที่เห็นเป็นเอกลักษณ์ของร้านก็ใช้โอ่งมังกร
เป็นทั้งโอ่งในการอบหมูแล้วก็เป็นทั้งโต๊ะด้วยนะฮะ
คืออันดับหนึ่งเลยนะครับ คือเราย่างเตาถ่าน
เราไม่มีน้ำส้ม สายชู ไม่มีการต้มไม่มีการอะไร กากหมู ธรรมดา
แล้วก็หนังก็จะกรอบเนื้อนุ่มฉ่ำในครับผม
เราก็ควรมีเอกลักษณ์ของเราบ้างนิดหน่อย
ก็คือขอให้มีโอ่งติดร้านไว้บ้าง
คือให้ลูกค้าเห็นนะให้สะดุดตาเออร้านหมูอบโอ่งเนี่ย
ก็ลูกค้า บอกว่าดีมาก คำเดียวเลยดีมาก
ถูกใจ ลูกค้ามีความสุข ที่ได้นั่งทานที่ร้าน

มากนะฮะนอกจากหมูอบโอ่งมังกรแล้ว
ก็ยังมีไก่อบโอ่งมังกรอยู่ด้วย
แล้วก็มีเมนูอาหารตามสั่งข้าวหมูกรอบอบโอ่ง
คณะหมูกรอบกระเฉดหมูกรอบหมูกรอบพริกเผา
ยำหมูกรอบและส้มตำรสชาติสุดแซ่บหลายอย่างเลยนะฮะ
อีกทั้งอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดนะครับ
เขาบอกว่าหนังไก่ทอดกรอบนะฮะ
โอ้เขาบอกว่ากัดทีนึงนะคุณครอบครอบอย่างนี้ โอ้โห
กรอบดังไปถึงนู่นน่ะสามบ้านแปดบ้านนะฮะ
รสชาติเนี่ยจะออกเค็มนิดนึง
ก็เป็นรสชาติเอกลักษณ์ของร้านนะฮะอร่อยลงตัวนะครับ
เขาบอกว่าแม้ในช่วงโควิดสิบเก้าแต่ยอดขายก็อาจจะลดลงบ้าง
แต่ทางร้านก็ยังถือว่าขายดิบขายดีอยู่
เพราะลูกค้าแห่มาซื้อไม่ขาดสายนะครับ
จากเดิมนะฮะที่เคยขายหมูอบโอ่งวันละร้อยกิโลกรัม
ตอนนี้มันลดมานิดนึงก็เหลือ แปดสิบ กิโลกรัมต่อวันยังพออยู่ได้นะครับ
ใครสนใจแวะไปที่ร้านผมขออนุญาตที่จะบอกอีกทีนึง
เน่งหมูอบโอ่งทั้งสองสาขา
ที่ตลาดเมืองใหม่แล้วก็ที่ถนนรัตนโกสินทร์หน้าสนามกีฬาเทศบาลเชียงใหม่นะครับ
เปิดกันทุกวันเลยตั้งแต่เช้าสิบโมงเช้าจนถึงสี่ทุ่ม
จองโต๊ะก็ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์
หรือว่าจะโทรจองก็ได้บอกว่าเดี๋ยวจะไปรับนะ

หรือว่าสั่งทางไลน์แมนก็ได้นะฮะก็เขาส่งให้ได้เหมือนกันนะฮะ